หน่อยนะคะเพราะว่าเห็นฝนไม่ตกลงมา
ช่วงนี้ฝนลดลงค่ะน้ำในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะภาคกลางและภาคอีสานก็เลยลดลง
เป็นเพราะปัจจัยดังนี้ค่ะอย่างแรกเลย
เอ๊ะ ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวหรือยังเนี่ย
ทำไมตอนเช้ามันเช้าไวเย็นก็เย็นไวเหมือนกันนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ทุกอย่างมันบอกว่าตอนนี้เราเข้าสู่หน้าหนาว
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศอย่างเดียวนะคะ
โดยเฉพาะสีเขียวที่เกิดขึ้นตรงขอบประเทศ
ช่วงนี้นี่คือลมหนาวภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
แล้วตอนนี้ภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพได้สัมผัสอากาศเย็นแล้ว
รอกรมอุตุประกาศนิดเดียวนะคะ
แต่เจ้าลมเย็นจากประเทศจีนนี่แหละค่ะ
กดร่องฝนให้ยังคงอยู่ในภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้ก็เลยยังคงเป็นช่วงมรสุม
ฝนตกทั้งวันทั้งคืนและยิ่งช่วงเช้าตอนนี้ตีห้าห้าสิบห้านาที
นี่ค่ะกลุ่มฝนอยู่ในทั้งทะเลอยู่ในทั้งแผ่นดิน
จะเห็นว่าช่วงเช้าแบบนี้จังหวัดสุราธานีและชุมพร
มีฝนแล้วนะคะและฝนในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
จะตกแบบนี้ไปเลยทั้งวันทั้งคืนค่ะ
เห็นไหมเนี่ยมีทั้งในทะเลและมีทั้งในแผ่นดินตกไปทั้งวันทั้งคืนเลย
แต่จะหนักหน่อยนะช่วงเย็นค่ะประมาณห้าถึงหกโมงเย็น
ภาคใต้ยังคงต้องเตรียมรับมือปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้น
และต้องจัดการเรื่องของน้ำท่วมที่ยังคงเกิดขึ้นในพื้นที่

เพราะฝนเกิดขึ้นเยอะแบบนี้ในทะเลอันดามันคลื่นสูงมากเลย
ระวังสองอย่างแบบนี้จุดไหนที่มีคลื่น จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่าสามเมตรนะคะ
และนอกจากนี้คลื่นสูงประชิดฝั่งด้วยนู่นแถวแถวพังงาภูเก็ตและลากยาว
จนถึงตรังนั่นแหละค่ะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
แต่ว่าฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ
มาติดตามความคืบหน้าการเคลื่อนไหวการเคลื่อนตัวของพายุเนศาสตร์กันหน่อย
ช่วงนี้พายุเนศาสตร์เขายังแรงอยู่นะยังเป็นพายุไต้ฝุ่นอยู่เลยนะคะ
แต่ว่าวันนี้การเคลื่อนตัวของเขาเขาจะเคลื่อนตัวอ้อมใต้เกาะไหหลำประเทศจีน
ว่าจะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบนในวันพรุ่งนี้
เรารอลุ้นอย่างเดียวค่ะให้ลมหนาวจากประเทศจีนกำลังแรงต่อเนื่อง
เพื่อไปดูดซับเอาความชื้นจากพายุและทำให้พายุสลายตัวอย่างรวดเร็ว
และเราก็คาดการณ์ว่ามันจะเป็นแบบนั้นแน่นอนนะคะ
ทำให้ภาคอีสานอาจจะต้องระวัดระวังเรื่องของสุขภาพแล้วกันนะคะ
เพราะว่าหนาวด้วยและจะมีปนฝนเล็กน้อย
พายุเดศาสตร์ขอบคุณมากเลยช่วงนี้ได้สัมผัสอากาศหนาวแล้วนะคะ
นี่อย่างที่เชียงใหม่เนี่ยเชียงใหม่ตอนนี้อุณหภูมิสิบเก้าองศาเซลเซียสนะคะ
เขาบอกว่าไปเที่ยวเชียงใหม่ช่วงนี้ฟินมากเลย
และอุณหภูมิก็จะลดลงด้วยประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
เชียงใหม่ยิ่งดอยเยอะเนอะบางทีไม่ต้องออกไปนอกเมืองหรอก
อยู่ในอำเภอเมืองนั่นแหละก็มองเห็นดอยเห็นทะเลหมอกแบบนี้ ดีจังเลยอะ
ในขณะที่ภาคเหนือเขาบอกว่ามันเย็นแล้วมันหนาวแล้วเนี่ย
ที่ภูเก็ตน้ำท่วมเพิ่งจะลดไม่กี่วัน
เมื่อวานนี้ฝนมาอีกแล้วช่วงนี้ภาคใต้ค่ะฝนเยอะหน่อยนะคะ
น้ำลงมาอีกแล้วที่ถนนเทพกษัตรีไหลเข้าเมืองอีกแล้วก็รถติดเป็นทางยาวเลย
เช่นเดียวกับตำบลศรีสุนทรไปภาคใต้แล้วเด้อ
ตำบลศรีสุนทรในอำเภอทะหลางติดกับตำบลเทพกษัตรี
ถูกน้ำท่วมสูงเหมือนกันสูง สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรเนี่ยก็ถือว่า
เกิดความลำบากแล้วแหละในการเดินทางนะคะ
ภาคใต้ยังคงฝนตกหนักต่อเนื่องเลยนะช่วงนี้ค่ะ